คุณผู้ชมเป็นสัญญาณว่าฝนที่ตกลงมาเป็นฝนทิ้งท้ายฤดูฝนของปีนี้ค่ะ
ที่ไทยจะเคลื่อนเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวในสัปดาห์หน้าค่ะ
ส่วนฝนเนี่ยจะไปกองตกบริเวณภาคใต้นะคะคุณผู้ชมที่จะเข้าสู่ฤดูมรสุมแล้ว
สัปดาห์หน้าค่ะเราพบว่าจะมีนะคะมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนค่ะ
สีเขียวแบบนี้คือมวลอากาศเย็นนะคุณผู้ชม
แผลลงมาปกคลุมตอนบนและตอนกลางของประเทศ
ลักษณะแบบนี้จะทำให้ยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวเย็น
ส่วนพี่น้องภาคใต้ระวังฝนค่ะเพราะว่าคลื่นอาจจะสูงได้
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
เพราะว่าที่นั่นสภาพอากาศแปรปรวนเหลือเกินค่ะ
ล่าสุดได้เกิดทอนาโดนะคะพัดเข้าถล่มเมืองในรัฐเท็กซัสค่ะ
ทอนาโดนะคะได้เคลื่อนตัวผ่านถนนแบบนี้
และมีรายงานทอนาโดลูกนี้เนี่ยทำให้เกิดหม้อแปลงระเบิด
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ